ตำรวจแต่ในคลิปนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม

ลักษณะมึนเมาอ้อแออ้อแอหน่อยฮะ
เดินเข้าไปในร้านขายก๋วยเตี๋ยวเอะอะโวยวาย
จนทำให้ลูกค้าในร้านหนีกระเจิดกระเจิงแถมข่มขู่เจ้าของร้าน
ขออนุญาตพูดตามคลิปเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะกลับมาไปดูคลิปเลยฮะ ไปทั่วแล้วอีกอย่างเขาไม่ใส่แมส ใช่ ไม่ไม่ผมไม่ได้ไปว่าเขาเลย อ่าลูกชายก็ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ลามไปถึงหลังบ้านไปถึงหลังบ้านเราเนี่ยจนลูกค้าผมหนีหมดเนี่ย ไปหา

ลักษณะแต่งกายครึ่งท่อนแบบนี้กางเกงสีกากีฮะ
นะครับนี่ฮะลักษณะผมสั้นแบบนี้ก็ดู
เดินไม่ค่อยตรงนะฮะออแออแอแบบนี้นะครับ
ก็จะมีผู้ชายอีกคนนึงซึ่งแต่งกายคล้ายตำรวจนี่แหละครับ
นั่งเอะอะโวยวายก่อนหน้าที่จะเป็นคลิปเนี่ยเขาตะโกนก่อนนะเอะอะ
แล้วก็มีลูกค้านั่งอยู่ในร้านนะฮะแต่ว่าลูกค้าเขากลัวไงว่า
ผู้ชายคนนี้จะทำอะไรหรือเปล่านะฮะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินไปหาเรื่อง
จับมือลูกค้าในร้านด้วยครับคุณผู้ชมทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ลูกค้าก็เอาไม่กินแล้วออกดีกว่าไปหมดเลยครับ
เจ้าของร้านก็เหมือนแบบอ้าวลูกค้ามาแล้วไปหมดแล้ว
แล้วใครจะกินก๋วยเตี๋ยวเขา เออไล่แขกเขาซะเลยครับ นี่ไล่แขกชัดๆ
เจ้าของร้านคือคุณพงธิดาภูลธนพงศ์นะฮะเขาก็บอกว่า
นี่ฮะหลังจากลูกค้าออกไปเขาก็กลัวเขาก็เลยต้องเอามือถือมา
ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนมันก็เห็นแค่ช่วงท้ายของเหตุการณ์
ที่สพนกลับเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัย
ถามว่าทำไมไม่มั่นใจเพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม
ที่สำคัญก่อนที่จะเดินออกไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมาเดี๋ยวกูจะกลับมา

พูดแบบนี้แล้วยังไงแล้วจะกลับมาหรือเปล่าจะกลับมาทำอะไรอีก
เจ้าของร้านก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงขอให้ผู้บังคับบัญชา
กวดขวัญหน่อยกวดขันหน่อยแล้วก็ไปสอบส่วนให้หน่อย
ว่าทำไมถึงปล่อยให้มาทำแบบนี้
มันเสียภาพลักษณ์ของตำรวจด้วยนะนะฮะ

ให้กลับก็ไม่กลับถามจะเอาอะไรก็ไม่เอา
บอกว่าจะมากินข้าวกินข้าวก็ไม่ได้สั่งอะไร
แล้วคุณจะเอาอะไรอะถามว่าไม่หาอะไรให้กิน

ไม่เคยค่ะไม่เคยเห็นหน้าการมา
เห็นได้ชัดเลยว่าคือพูดไม่รู้เรื่องอาการไม่เหมือนคน
ปกติอะ

ครึ่งท่อนที่ใส่กางเกงกากีคล้ายตำรวจ

นะฮะนักข่าวก็ไปถามท่านพันธุ์ตำรวจเอก

เป็นภูมิกับการตำรวจภูทรหนองกลับ

เห็นแล้วล่ะคลิปนี้ผู้ชายคนนี้ตำรวจจริง
แต่เป็นตำรวจจากพื้นที่อื่น
แล้วมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของ

แล้วก็จะแจ้งต้นสังกัดดำเนินการต่อไป
ถ้าแบบมันไม่เหมาะสมก็ต้องเอาผิดทางวินัย

แล้วอย่างหงายการ์ดว่าท่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ยป่วยนะ
หงายการ์ดแบบนี้โอ้โหหัวใจเราสลายเลย

เป็นตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะที่จังหวัดยะลา

โพสต์ตัดเพาะเพราะว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ฆ่าโทษเอาไว้หากใครไม่ฉีดวัคซีนนะ
หากใครไม่ฉีดวัคซีนก็จะไม่มีสิทธิ์

เขาไม่สบายใจและเขาไม่อยากจะฉีดวัคซีน

แต่ก็มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ฉีดวัคซีนไม่ได้นะหากป่วยเข้ามาเข้าโรงพยาบาลแล้วติด
เรื่องแรกอีกเรื่องหนึ่งหากป่วยนานเกินสองเดือนไปเลยออกไปจาก
ระบบราชการเลยคือให้ออกจากราชการเลย

นี่แค่ไม่ฉีดวัคซีนถึงขั้นไม่ให้เบี้ยเสี่ยงภัย

ลูกผู้ชายจริงตอบแบบนี้เลย
พันธุ์ตำรวจเอกนรินเชษฐา

นโยบายผมเป็นนโยบายจากระดับสูง

แล้วโรงพักจังหวัดชายแดนภาคใต้เหรอพวกคุณ
แล้วใครจะทำงาน กำลังพลก็น้อยอยู่แล้ว
และต้องปฏิบัติงานด้วยความลำบากยากเย็นอยู่แล้วนะฮะ
นี่คือกาบังจังหวัดยะลาชายแดนใต้
ภารกิจดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน

จึงเป็นไปตามระเบียบย้อนอีกทีว่าแบบนี้
ไม่ใช่อยู่ดีก็ตั้งนะเป็นไปตามระเบียบ
สมมุติตำรวจนายหนึ่งท่านติดโควิด
ท่านต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วคุณจะเอาเบี้ยเสี่ยงภัยในโรงพยาบาลเหรอ

หรือหากจับพัดจับผูคุณป่วยขึ้นมา
แบบนานนอนนิ่งสองเดือนเต็ม
ทางภูมิกับมีสิทธิ์ที่จะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ
และให้ตำรวจนายนั้นออกจากราชการไว้ก่อน

มาจากนโยบายของส่วนกลาง
ดังนั้นนี่คือเป็นการชี้แจงนะฮะ
ว่าทำไมเนี่ยมีการตัดเพาะเกิดขึ้น
แต่ทางราชการเนี่ยก็มีคำสั่งอย่างนี้อย่างเป็นทางการแล้ว
ไม่เฉพาะโรงพักกาบังอย่างเดียว